เลยคุณผู้ชมหันหน้ามามองเพื่อนอุ๊ย หน้าตาไม่ผ่องใสเลย
ต้องไปเติมเลเวลบุญกันหน่อย
ตามมาเลยลูกสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ไปถึงที่ของดีก็ต้องมา
รามแขวงยานนาวาเขตสาธรณ์
ในคลิปนี้นะลูกทุ่งสาวบอกว่าวันนี้ตั้งใจมาไหว้ทาเวสุวรรณภายในวัดแห่งนี้
เพราะว่ากันว่าทาเวสวันที่นี่พลังเยอะมาก
น้องก็เลยตั้งใจมาของานขอเงินค่ะ
และที่สำคัญเธอเป็นตัวแม่นักเสี่ยงโชคใช่ไหม
ขอโชคลาภจากองค์ท้าเวสวรรณมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
ไปถึงปุ๊บธัญญาไม่รอช้าจะเสี่ยงเซียมซีทันทีเลย
เสี่ยงได้เลขอะไรคุณพลอยดูดี
ดูดีเขาบอกว่าอาจจะมองไม่ชัดสักเท่าไหร่
แต่ว่าได้ยินเสียงในคลิปที่เจ้าตัวพูดมานะคะบอกว่า
สี่เก้า อ๋อนี่ไงนี่ไงสี่เก้านะฮะแต่ตัวเล็กมาก
แหมรอบหน้าหนูโชว์ใส่กล้องให้แฟนคลับได้เห็นด้วยชัดนะจ๊ะ
ไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะพาไปเลย
พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเล
อืมอ่า
ไม่เบรกแล้วชอบอะชอบฟังเชอรี่ร้องเพลง
ยังไม่มา นางเรือลงเลดำดูปักการัง
เบรกแล้วยังร้องต่อ พาคุณผู้ชมลงใต้ไปร่วมงานบวงสรวงพระธาตุชายาค่ะ
ที่วัดพระบรมธาตุชายาราชวรวิหารสุราธานี
นี่เลยพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบแล้วก็เหล่ากรยานมิตรเดินทางไปด้วยกัน
ผู้สื่อข่าวของเราแหมพี่อ้อมเขาชอบมากเรื่องสายบุญนะ
สอบถามไปยังพี่ท็อฟฟี่ได้ความมาว่าอย่างนี้
ทริปทำบุญในครั้งนี้ก็คือพี่ท็อฟฟี่เนี่ยพาแฟนคลับมาทัวร์
เรียกได้ว่าเป็นคลิปบุญทำบุญบวงสวงพามาทำบุญกัน
ส่วนพิธีบวงสวงเนี่ยเป็นวันเกิดของเจ้าแม่กวนอิ่ม
งานบุญใหญ่แบบนี้โอ้โหอย่ารอช้าค่ะแน่นอนว่าเรามีตัวเลขมาฝากแฟนด้วย
จะเป็นเลขอะไรนั้นไปตั้งใจฟังจ้า นะครับ และถวายทองนะครับผมเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ นับ นับเงินก่อนนะครับผมครับเดี๋ยวรวบรวมนะครับว่าปัจจัยได้เท่าไหร่อ่ามีมาอีกเส้นครับผม
อีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ ครับ นะอนุโมทนาสา
เจ็ดสองหกเห็นชัดเลย ขนาดตาเจ็บนะเห็นชัดเลย
ส่วนอีกหนึ่งเลขก็คือ สองศูนย์เจ็ด คุณผู้ชม
ดูกันดีแล้วกันนะงวดนี้ขอให้ทุกคนเฮง

ค่ะงวดนี้เลขหกเลขเก้ามาเยอะ
นี่ตัดกล้องกลับเข้ามาอุ้ยหน้าผ่องใสเลย
ตายแล้ว ติดตามข่าวไปทำบุญของเขาอุ้ยเลเวลบุญทำงานเร็วนะ